ส่วนที่จังหวัดบุรีรำนะคะลูกชายผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เวลาหาแฟนไม่เจอคลุ้มคลั่งครับ
ทำลายข้าวของเอะอะโวยวายอะถ้าทำลายข้าวของในบ้านตัวเอง
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งพ่อเนี่ยพ่อกับแม่จะต้องไปจัดการ
แต่ไปทำลายข้าวของบ้านคนอื่นซึ่งเป็นบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ
คนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ก็คือเพื่อนบ้านที่ถูกลูกชายผู้ใหญ่บ้านคนนี้
เอะอะโวยวายแล้วเข้าไปทำลายข้าวของชื่อว่าคุณอวยชัยคะเชนชาติ
บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
เขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วก็เล่าแบบละเอียดเลย
บอกว่ากลางดึกเมื่อคืนก่อนในจักร
ลูกชายผู้ใหญ่บ้านบุกเข้ามาในบ้านผมตะโกนถามหาหลานสาวของผม
ซึ่งทำไมต้องตามหาหลานสาวของผมเพราะเคยคบหากับนายจักรผู้ก่อเหตุ
คดียาเสพติดแต่พอนายอวยชัยเจ้าของบ้านเนี่ย
เห็นว่าหลานสาวไม่อยู่ในจักรค่ะแสดงอาการโวยวาย
อารวาสทุบทำลายข้าวของในบ้านแล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์จนล้ม
ลักษณะคล้ายกับคนคลุ้มคลั่งหรือมึนเมาแล้วก็แถมตะโกนเสียงดังด้วยบอก
กูใหญ่ไม่กลัวใครตะโกนแบบนี้ เจ้าของบ้านที่ชื่อว่าคุณอวยชัย ประตูพังหมดเลย
เห็นท่าไม่ดีเกรงจะถูกทำร้ายทั้งตัวเองแล้วก็หลานสาวที่เขามาตะโกนถามหาเนี่ยนะ
ไปเลยค่ะจูงมือหลานสาวหนีออกทางหลังบ้านแล้วก็หนีไปทั้งคืนเลยนะ
ตอนเช้าถึงได้ไปแจ้งความตำรวจค่ะก็จะตามมาตามหาตัวในจักรไปสอบสวน
แล้วก็ตามตัวเจอนะคะนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดต่อไป
ไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นพ่อของนายจักรผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่านายดำเป็นนามสมมุตินะบอกว่าไม่ทราบไม่ทราบเรื่องเลย
ลูกชายไปทำร้ายข้าวของเพื่อนบ้านจนเสียหายแต่ถ้าลูกชายทำจริง
พร้อมจะชดใช้ค่าเสียหายให้ส่วนที่กล่าวหาว่าลูกชายเสพยาเสพติด
คลุ้มคลั่งไปทำลายข้าวของบอกว่าให้ความเป็นธรรมกับลูกหน่อย
คลุ้มคลั่งเพราะความหงุดหงิดหาแฟนไม่เจอยืนยันว่าลูกไม่ได้เสพยาเสพติดนะคะ
ขณะที่นายจักริดร่วมกูลปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอนางรองเตรียมนำข้อมูลไปรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาได้รับทราบ
หาแนวทางแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะนี่เป็นเพื่อนบ้านคุณอวยชัยนะ
ที่บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาทำลายข้าวของเขาก็ชี้ให้ดูอะไรยังไงค่ะ